เที่ยงวันนี้เริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของธิติพันธ์พ่วงจันทร์
อีกหนึ่งนักเตะไทยนะครับที่ไปค้าแข้งที่ญี่ปุ่นครับ
เพื่อโอกาสลงเล่นเกมนัดเปิดสนามครับ
ต้นสังกัดใหม่ที่ญี่ปุ่นเป็นเวลาเกือบสองสัปดาห์แล้วนะครับ
เจ้านี้เปิดเผยว่าการปรับตัวในช่วงแรกเป็นไปได้ด้วยดี

ส่วนการฝึกซ้อมยอมรับว่าเข้มข้นกว่าที่ประเทศไทยค่อนข้างมาก
จึงต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมในแต่ละวัน
ฟิลทีมชาติไทยบอกอีกว่าการได้รับคำแนะนำก่อนเดินทางมานะครับ
ซึ่งบอกว่าการฝึกซ้อมต้องเต็มร้อยทุกครั้งไม่ใช่แค่ เจ็ดสิบ
รวมทั้งธีรทรบุญมาทันที่ย้ายจากที่ย้ายมาโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับ
ด้วยสัญญายืมตัว หนึ่ง ปีก็ช่วยเรื่องการใช้ภาษา
ก่อนทิ้งท้ายว่าอยากลงเล่นนัดเปิดสนามเจลีก สองพันสิบ
ที่จะพบกับคาชิมาแอสเลอร์วันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ครับ
พยายามในการฝึกซ้อมในในทุกทุกการฝึกซ้อมให้ให้เป็นทางเลือกในการลงไปเล่นในนัดแรกในเปิดเจลีกของโค้ช
ผมก็พยายามฝึกซ้อมให้มันหนักหนักกว่าเดิมพยายามเรียนรู้ แท็กติกที่ที่ค่อนข้างจะใหม่สำหรับ
ผมเนี่ยผมก็พยายามซ้อมในทุกการซ้อมอย่างเต็มที่ก็พยายามเรียนรู้จากโค้ชจากเพื่อนร่วมทีมให้เร็วสุดก็ ก็
ผมก็อยากที่จะได้ลงเล่นในในนัดเปิดสนามเจลีกก็ ก็อยากที่จะเก็บชัยชนะนัดแรกให้ได้ด้วยครับ